บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวานไม่สบายนิดนึงนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยคุณผู้ชมรักษาสุขภาพกันด้วย
เสิร์ฟข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับสดจริงถึงตัวเมื่อเช้านี้สดกันเลย
เฟสไทม์คุยกับพี่กะละแมพัชรศรีนะคะพิธีกรฝีปากแซ่บของเรา ค่ะ
ออกมาเคลียร์ประเด็นร้อนก่อนหน้านี้คุณวูดดี้อยากจะให้เธออุ้มบุญแต่เธอปฏิเสธ
หลายคนเลยคิดว่าเอ๊ะพี่กะละแมมีใครอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
นี่นี่เมื่อเช้านี้สนุกไหมคุณถามใจ
เมื่อเช้าฉันได้คุยกับเขาด้วยฉันตื่นเต้นมากเลย

เป็นไอดอลของใครหลายคนเลยนะคะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาสาวกะละแมเนี่ยได้ให้โอกาสบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
ต่อสายเฟสไทม์แล้วก็พูดคุยกันแบบสดเลยนะคะ
ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้พาทัวร์คอนโดส่วนตัวส่วนตัวแบบทุกซอกทุกมุม
พร้อมกับเผยเคล็ดลับแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะในการดูแลหุ่นเป๊ะ
ไม่เท่านั้นยังถือโอกาสเคลียร์ประเด็นฮอตหลังจากที่
ไม่ยอมอุ้มบุญให้กับเพื่อนสนิทอย่างวูดดี้แล้วก็แฟนนุ่ม
หลายคนก็เลยสงสัยว่าที่ไม่ยอมเนี่ยเป็นเพราะเจ้าตัวมีหนุ่มคนพิเศษซ่อนไว้หรือเปล่า
ซึ่งคนที่เป็นกระแสอยู่ก็คือน้าเน็กนะคะ
แต่จะใช่หรือไม่งานนี้ให้พิธีกรฝีปากแซ่บตอบกันแบบชัดเลยดีกว่าค่ะ
อย่าบอกนะว่าฟิตร่างกายไว้เพื่อเตรียมบวชอย่างเดียวตลอดชีวิต
ไม่คิดจะมีสามีหรืออะไรยังไง
พี่คิดและหนูอะบอกเลยว่าเขาอะกำลังจะมาแหละ คือก่อนหน้านี้นะพี่ หนูอะไม่คิดเลยว่าจริงเหรอ ตั้งใจพูด